แสดงคุณภาพของเราในวงการก็คือคุณนุ่นวรนุษย์นั่นเองคุณผู้ชมค่ะ
บอกว่าคุณนุ่นเนี่ยนะนับนิ้วไปนับนิ้วมาอยู่ในวงการบันเทิง ยี่สิบสี่ ปีแล้วคุณผู้ชม
แล้วยิ่งตอนนี้ผันตัวเป็นนักแสดงอิสระ
ยิ่งหน้าเด็กนะคุณผู้ชมบอกเลยว่าความหน้าเด็กเนี่ยไปเตะตาผู้จัดหลายคน
จนได้ประกบกับพระเอกรุ่นน้อง
มาดูกันดีกว่าว่าพี่นุ่นเนี่ยนะ
เขาประกบคู่กับน้องรุ่นใหม่ในวงการบันเทิงมีใครบ้าง
คนแรกเลยดีกว่าคุณจอร์ดเวอา

คือแบบไม่ต้องส่งให้อะชอบรีบพูดเลยชอบมากเออนะคะคนนี้
บอกเลยว่าสร้างเสียงฮือฮามากเลยนะคะสำหรับจอร์ดเวอาร์ค่ะ
โคจรมาร่วมงานกันในละครเรื่องแรกเกมรักเอาคืน
คู่นี้นะอายุห่างกันถึงสิบห้าปีแต่บอกเลยว่าเคมีเนี่ยเข้ากันสุดนะคะ
แล้วก็การแสดงผ่านตัวละครทั้งคู่ได้รับนะเรียกว่าถูกใจคนดู
ทำเอาจิ้นแล้วก็ฟินตามกันพร้อมกับตั้งฉายาให้นุ่นด้วยนะว่า
พี่สาวใจดี แล้วก็หนุ่มจอร์สนะคะก็เป็นเด็กดื้อ
พี่สาวใจดีกับเด็กดื้ออะไรอย่างนี้เออนะคะเคมีเข้ากันแบบนี้นะ
คู่นี้เนี่ยไม่ได้มีแค่แฟนละครไทยนะนี่อาตีอมวยแดนมังกร
เขาชอบคู่นี้มากเลยนะจนมีกรุ๊ปในเวยป๋อ
สร้างขึ้นเพื่อแบบรวมตัวคนรักจอร์ดแบบนี้
ดังแค่ในเมืองไทยดังข้ามประเทศเลย
ก็ผลงานการแสดงก็บอกอยู่แล้วแล้วก็ความจิ้นเคมีต่าง

นั่นก็คือนี่ก๊อตจิรายุค่ะผู้ที่คว้าตำแหน่งสามีแห่งชาติมาครอง
เชื่อว่าถ้าไม่มีโควิดรอบนี้นะเอาจริงพุ่งปรี๊ดกว่านี้อีก
คือคนกำลังคิดฟินอยู่ละครต้องมาชะงักนะ
นี่แหละค่ะก็ความจิ้นความฟินของพี่นุ่นแล้วก็หนุ่มก๊อตเนี่ยก็มาจากละครฮอตของปีนี้แหละ
กระเช้าสีดาคุณผู้ชม
เรื่องความห่างของอายุเนี่ยห่างกันประมาณแปดปีนะแต่ไม่ได้ทำให้ความน่ารักของคู่นี้ลดลงเลยนะคุณผู้ชม
คือมันดูแล้วมันก็ดูลงตัวดีเหมือนกันเข้ากันสุดเลย
ซึ่งในเรื่องนี้นะคะพี่นุ่นก็รับบทเป็นสาวรุ่นพี่ที่หนุ่มก๊อตเนี่ยหลงรักมาโดยตลอด
น่าจะโกยเรตติ้งไปตามคาดแน่นอนค่ะ
หลายคนกำลังรออยู่ไงมันยังไม่มีบทสรุปไง นะคะ

คุณนุ่นวรนุษย์เนี่ยนะคะเขาได้ประกบกับดารารุ่นน้องเยอะมาก

พระเอกน้องใหม่หนุ่มนิวนิธิติภูมินั่นเองค่ะ

คือจริงเนี่ยเขาอายุห่างกันสิบสองปีนะ
แต่ว่ามาเล่นละครช่องเจ็ดครั้งแรกนะคะ
รวมไปถึงคุณนุ่นเนี่ยก็คือกลับคัมแบ็คมาวิกหมอชิดนะคะ
เห็นบอกว่าบทบาทนะคะกุ๊กกิ๊กน่ารักนะคะ

สรุปแล้วก็คือคุณนุ่นวรนุษย์เขาหน้าเด็กมากจริงนะ
คือประกบกับเด็กเนี่ยก็ยังเอาอยู่

ด้วยความที่หน้าเด็กด้วยคุณภาพการแสดงด้วย
ทำให้พี่นุ่นเนี่ยนะมีผลงานเรื่อยเลย
รุ่นน้องมากี่รุ่นมาเลยจ้ะ
ทำให้แบบว่าสาวที่แบบว่าโตกว่าหนุ่ม
มันรู้สึกใจกระชุ่มกระชวยนะรู้สึกว่ามีความหวังนะ
ในการที่จะจิ้นจะฟินกับเด็กรุ่นเล็กกว่า
เชอรี่แบบลิ้นมันติดเลอะอะไรหรือมีอะไรในใจ
ไปจิ้นกับใครหรือเปล่า เด็กหรือเปล่า เออปลื้ม